คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นะคะงานสงการนะจ๊ะงานคอนเสิร์ต
บอกเลยว่ามีสีสันมากเลยไปที่คนเก่งของเราดีกว่าน้องมิลลิ
คอนเสิร์ตเหมือนกันนะคะแล้วก็ประกาศให้โลกรับรู้ว่า

เพราะว่าน้องเนี่ยอายุยี่สิบปีแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ที่บอกดังให้เขารู้กันทั่วเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหม
คือไปเจอมิลลิตามแบบว่าสถานที่ท่องเที่ยว
เออผับบาร์อะไรอย่างนี้ว่าไปจะได้ไม่ต้องสงสัยว่าอุ๊ย
มิลลิเนี่ยอายุถึงแล้วเหรอ
หนูอายุถึงหนูเข้าได้แล้วค่ะพี่
ซึ่งน้องมิลลิก็เปิดเผยว่างานของน้องนะต้องใช้แรงบันดาลใจเยอะ
ทั้งแต่งเพลงทั้งร้องเพลง

เติมพลังให้ตัวเองในงานพาร์ตี้ไปตี้กันดีกว่า

โดยมิลลิค่ะก็ไปกับพี่ในค่ายนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
ไปนั่งจอยไปนั่งดิ้งบ้างเป็นธรรมดา
ไปแล้วได้แรงบันดาลใจมันก็แฮปปี้ดีเหมือนกันนะ
เพราะว่าบิลลี่บอกว่าหนูอายุยี่สิบปีแล้วค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยคนโสดจะไปไหนก็ได้

ฟรี ไปปาร์ตี้ค่ะ
ว้าว ทิ้งเลยเพราะเราโตแล้ว
สิบแล้วยี่สิบแล้ว

ชอบแล้วก็เจอกันมันจะได้ไม่ตกอกตกใจ

เราศึกษาหนูชอบไปเจอคน
เป็น extrovert เนาะเราเราชอบไปเจอพี่ๆไปนู่นไปนี่แล้วก็ได้นั่งคุยกัน เออ

นักดนตรีให้ไปไหนก็ต้องไปฟังเพลง

แล้วก็จำมาตลอดตั้งแต่โตแล้วนะคะ